คุณผู้ชมครับสองวันที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ไปดูความคืบหน้าของคดีเสียฟาร์มหมูที่ห้วยเม็ก
ที่ญาติยังติดใจเงื่อนงำการเสียชีวิต

ท่ามกลางข่าวลือในพื้นที่
เกี่ยวกับเรื่องความเฮียนของวิญญาณของเสียฟาร์มหมูคนนี้นะครับ
ชาวบ้านหลายคนก็บอกข้อมูลตรงกันเรื่องความเฮียนต่างนานา
และแน่นอนว่าใกล้วันหวยออกแบบนี้
อกจากความกลัวในความเฮียนวิญญาณเสียฟาร์มหมูแล้ว
ชาวบ้านก็ยังหวังเรื่องของโชคลาภที่อาจจะได้มาด้วย

นอกจากนี้ยังมีการขอร้องอย่าเพิ่งเผาศพ
จนกว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้
วิญญาณอาฆาตเข้าสิงคนในหมู่บ้านสองรายซ้อน
ชาวบ้านล่ำลือเรื่องความเฮียนวิญญาณผีตายโหง
แต่ยังเชื่อว่าวิญญาณพ่อใหญ่สมหวัง
จะนำพาโชคลาภมาให้ลูกหลาน
จึงได้พากันตีตัวเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์

มาทำพิธีอันเชิญวิญญาณให้
ดูไปดูมาก็ตรงกับบ้านเลขที่ของพ่อใหญ่สมหวัง
นางสมบัติภูครองนาคชาวบ้านเปิดเผยว่า
เมื่อครั้งที่วิญญาณพ่อใหญ่สมหวังเข้าสิงคนในหมู่บ้าน
พระได้ถามวิญญาณว่าอายุเท่าไหร่
วิญญาณของนายสมหวังบอกว่าอยู่ที่ฝาโลงศพ
เมื่อถามย้ำอีกครั้งก็ได้คำตอบเดิม
จึงคิดว่านั่นคือตัวเลขเด็ด

จะให้โชคลาภกับคนในหมู่บ้าน
เพราะขณะที่นายสมหวังยังมีชีวิตอยู่
ชอบนักชอบหนาเรื่องเลขเด็ด

เขาก็บอกว่าให้เขาบอกว่าคุณตาพระถามเขาว่าคุณตาอายุเท่าไหร่
แล้วก็พระอาจารย์ก็เลยถามว่าเก้าสิบหก
ว่าอยู่ฝาโลงอยู่ฝาโลง
อาจารย์ลืมแล้วคุณตาคุณตา

ขณะที่ชาวบ้านคนอื่นที่เคยได้โชคลาภจากนายสมหวัง

ต่างไปหาซื้อเลขเด็ดจากฝาโลงของพ่อใหญ่สมหวังกันทั่วหน้า
ด้านนางพวงบุตรินชาวบ้านอีกคนเปิดเผยว่า
เมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มสุนัขที่บ้านเห่าหอน
จึงออกมาดูก็ไม่พบอะไร
แต่ได้ยินเสียงคล้ายของนายสมหวังพูด
เชื่อว่านายสมหวังคงมาหาที่บ้าน

ก่อนจะฝันไปว่าพบเจอกับนายสมหวังอยู่กับเพื่อนอีกสามคน
จึงเข้าไปถ่ายถามว่ามีอะไรจะฝากถึงครอบครัวหรือไม่
แต่นายสมหวังกลับบอกบางอย่างออกมาเกี่ยวกับตัวเลข
ทำให้เชื่อว่าวิญญาณของนายสมหวังมาให้โชคลาภ เจ้าบ่คิดฮอดลูกฮอดเต้าเจ้าบ่ เพิ่นก็เลยบ่ปาก เจ้าบ่เมียนำข่อยบ่ก็เลยถามอีกเที่ยหนึ่งบ่ เจ้ามีหยังฝากลูกฝากเมียบ่เพิ่นเลยงึกคอ เพิ่นเลยบอกว่า หกห้าสองสองร้อยเด้อเพิ่นว่าจัง
ย้ำชัดกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ
เรื่องวิญญาณเฮียนให้โชคลาภกับชาวบ้านหนองแวงดง
เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและลงทุน
เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง